เอาเรื่องนี้คุณผู้ชมครับข้าราชการระดับสูงฮะ
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทุจริตงบจัดพิธีบวงสรวงเทวดาเป็นเงิน แปดหมื่น บาท
สร้างนะครับตัวละครขึ้นมาตบตาแล้วก็เบิกจ่าย
จับได้ที่ไหนรู้ไหมจับได้ที่โต๊ะทำงานเลยฮะ
โอ้โห ตำรวจป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปปนะครับ
นำกำลังเข้าจับกลุ่มข้าราชการระดับสูงท่านหนึ่งนะครับ
แล้วก็มีเงินสดของกลาง เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย
คดีนี้นะฮะคดีนี้เจ้าหน้าที่รับแจ้งเบาะแสบอกว่า
ข้าราชการรายนี้มีพฤติการใช้อำนาจและหน้าที่นะครับ
แล้วก็ตำแหน่งทุจริต จัดทำโครงการบวงสรวงเทพยดา
ผู้รักษาเครื่องเกียรติยศประกอบศพ
จัดขึ้นณวัดใหญ่ชัยมงคลเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยใช้งบประมาณจำนวน แปดหมื่น บาทครับ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่จัดทำเอกสารการเบิกจ่ายอันเป็นเท็จ
แล้วนำไปให้ผู้ประกอบการรายหนึ่งลงนามนะครับ
แล้วก็เอาหลักฐานนั้นมาเบิกจ่าย แปดหมื่น บาท
เพื่อนำเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงวางแผนแล้วก็เข้าจับกลุ่มขณะส่งมอบเงินในห้องทำงานเลย
เบื้องต้นข้าราชการระดับสูงท่านนี้ยังคงยืนกรานปฏิเสธ
อ้างว่าเงินที่เอามาส่งมอบให้นั้นเป็นเงินที่เคยยืมหรือติดค้างกันมาก่อน

เนื่องจากแนวทางการสืบสวนทราบว่า
นอกจากกรณีดังกล่าวแล้ว
เขายังเคยกระทำในลักษณะเดียวกันมาแล้วหลายครั้ง
เจ้าหน้าที่จึงแจ้งข้อหาเจ้าพนักงานของรัฐยักยอกทรัพย์ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่และเป็นเจ้าพนักงานของรัฐใช้ตำแหน่งทุจริตถูกคุมตัวไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อความเป็น
ธรรมจึงมีสิทธิประกันตัวและหาหลักฐานมาต่อสู้คดีครับ